กรมป่าไม้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เก้า จุดสำคัญทางภาคเหนือเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาหมอกควัน
รวมทั้งไฟป่าครับซึ่งคาดว่าตั้งแต่เดือนหน้าคือมีนาคมนั้น
ปัญหาจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นติดตามจากราย
ของคุณสรอัตมรวิรังศรีอรุณครับ
ปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือ
ยังคงประสบปัญหาอย่างต่อเนื่องทุกปี
โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนที่สถานการณ์รุนแรง
ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากการกระทำของมนุษย์
เช่นการเผากำจัดวัชพืชในพื้นที่เกษตรและการเผาเพื่อหาของป่า
โดยในปีนี้กรมป่าไม้ได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กองทัพภาคที่สาม กองทัพอากาศ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ในการนำกำลังพล อุปกรณ์ รวมถึงอากาศยานเข้ามาประจำในพื้นที่
ที่ผ่านมากรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติได้นำเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าจากนอกพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือ
เข้ามาสนับสนุนจำนวนกว่า หนึ่งพัน นาย และนำเฮลิคอปเตอร์จากสำนักการบินอนุรักษ์ธรรมชาติพร้อมอุปกรณ์
เข้ามาสนับสนุนทางอากาศเพิ่มอีกห้าลำและมีการจัดตั้งศูนย์ติดตามควบคุมสถานการณ์หมอกควันไฟป่า
ซึ่งจะติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าดำเนินการ
ปีนี้ที่เราคาดการณ์ว่าอาจจะมีความรุนแรงมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าสถานการณ์ของความแห้งแล้ง
ปริมาณไฟเนี่ยอาจจะมีจำนวนลดลงนะครับแต่หากเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยกรณีที่เกิดไฟเนี่ยการเข้าควบคุมจะเป็นการยาก
อันนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีการเตรียม

แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ที่ขั้นขั้นวิกฤตเนี่ย
เราก็ได้มีการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาส่วนที่กำลังกัน
ด้านกองทัพอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่
ได้นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในภารกิจดับไฟป่าในครั้งนี้
โดยนำปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง
ซึ่งปกติจะใช้ในด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้

ศูนย์บัญชาการและควบคุมไฟป่า
ซึ่งจะเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลจากการลาดตระเวนค้นหา
ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีการติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
ซึ่งจะส่งภาพและพิกัดมายังศูนย์บัญชาการ
เข้าไปดับไฟป่าในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
การทำเทคโนโลยีแบบนี้มันสามารถมาประยุกต์ใช้ได้

เช่นนะครับของกรมทรัพยากรธรรมชาตินะครับหรือกรมป่าไม้
มาอยู่ในส่วนของชูตเตอร์ และรับข้อมูลจากหน่วยบัญชาการ

นอกจากนี้ได้รับการสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

รวมถึงเฮลิคอปเตอร์จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
อากาศยานและกำลังพลจากกองทัพบก
ซึ่งทั้งหมดได้เข้ามาประจำการในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติการทันที หากเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน สรอัตลวิ
หลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน